คลอดลูกคนที่สองนะครับได้อยู่ประมาณเกือบขวบหนึ่ง
ศรีก็มาได้ข่าวร้าย ว่า สามีตัวเองผูกคอตาย
แล้วพอจัดงานศพ พอเผาเสร็จเรียบร้อย
ไปยังไม่ถึงเดือนก็มารู้ข่าวร้ายอีกว่า
เนรที่ไปบวชเรียน จมน้ำ
พอถึงวันทำศพป้าศรีศพของป้าศรีเผาไม่ไหม้ อืม
เพราะว่าตอนแกตายแกเหมือนตายตามไม่หลับ
หลังจากนั้นพอหมอมาชันสูตรหมอบอกว่าศพนี้ ตั้งคันอยู่นะ
ก็เลยให้สับปะเหลอมาผ่าเอาเด็กออก

สวัสดีครับคุณผู้ชมสถานีผีดุและผมแจ๊ควัชรพล
ฝึกใจดีมาพบกับคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับ

เรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอน
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานสถานีผีดุกันด้วยนะครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
อยากจะมาแชร์มาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
และวันนี้นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอน

รอที่จะพบกับคุณผู้ชมอยู่แล้ว
และนักเล่าของเราคืนนี้จะเป็นใคร
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมพวกเราพร้อมไปพบกับนักเล่าท่านนี้กันเลยครับ
และตอนนี้หนึ่งในนักเล่าที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ในวงล้อมของ อะไรก็ไม่รู้
เต็มเลยฮะตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ

แต่เรื่องที่สร้างชื่อเรื่องที่ฮือฮาเรื่องที่พูดถึงมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นเรื่องนี้ครับ
เสียผีที่กัมพูชา
และตอนนี้คุณนิวนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณนิว

ปกติเราจะเชียร์กันไปเชียร์กันมา

นิวบอกว่าไปเยี่ยมเยี่ยนหาผมที่ร้านกาแฟ

ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าผมอยู่ทองหล่อแล้วผมต้องผ่านทางนั้นบ่อย

วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ที่เราได้เจอกันนะครับซึ่งปกติเราจะคุยผ่านกันเสียงอย่างเดียว

ครั้งนี้เราเจอกันครั้งแรกแน่นอนผมก็มีคำถามถามแขกรับเชิญทุกคน
ถ้าพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของผีเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ครับมีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
จากเมื่อก่อนนี้ผมแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมเป็นคนกรุงเทพเกิดและโตในกรุงเทพ
จากเดิมตอนแรกเชื่อว่าผีมีแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บนโลกนี้
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าผมอยู่ในแสงสีมาตลอด
อยู่ในเมืองที่แบบอย่างนี้ที่เราอยู่กัน

แต่หลังจากที่เจอเรื่องนั้นมา จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระโดดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพเลยครับ
ก็ยังเหลือเยอะนะก็ยังเหลือที่เผื่อไว้

ว่ามันอาจจะมีหรือไม่มีไม่รู้
ที่ผมเหลือไว้เนี่ยต้องต้องบอกว่าบางอันเรายังพิสูจน์ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

เผื่อมันอาจจะมี คำตอบมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้ก็ได้

ไอ้สิ่งเหล่านี้มันตกลงมันมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้

แต่ถามว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะเยอะแล้ว

กับวันนี้เรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะครับเป็นเรื่องของเวรกรรม

ที่เหลือก็คือเป็นของคนที่บ้าน เขาเล่าให้ผมฟังมา
ซึ่งเราก็อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยแต่อาจจะเฉียดนิดหน่อย
ไม่เฉียดเลยครับของผมมาเพิ่งเจอเมื่อตอนหกเดือนที่แล้ว อืมอื
แต่เรื่องนี้มันย้อนกลับไปประมาณ
น่าสนใจน่าสนใจเป็นไงเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อย
คือ เมื่อสักหกเดือนที่แล้วเนี่ยฮะตอนก่อนปีใหม่ได้ไม่กี่วัน
ซึ่งผมวางแผนที่จะไปเที่ยวปีใหม่กันที่ทะเลแต่แล้วก็ต้องเปลี่ยนแผน
เพราะว่าผมอะได้รับโทรศัพท์จากแม่ว่าให้กลับบ้านเพราะลุงเสีย ประมาณวันที่ยี่สิบ อืม
ซึ่งผมก็รอแฟน ว่าอ่าเดี๋ยววันที่สามสิบขึ้นไป
พอถึงวันที่สามสิบปุ๊บห้าโมงเย็นผมก็ขับรถกันขึ้นไปเลย อืม
แล้วไม่ไปรถใหญ่ด้วยไปมอไซค์ ผ่านคลอง
ผ่านถนนเรียบคลองผ่านหนองจอกผ่านเรียบคลองทางเปลี่ยวๆนะฮะก็
ไป ไปถึงบ้านประมาณสามทุ่ม
ก็คุยกับแฟนว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่บาทไหม
เพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่แล้วก็ต้องเดี๋ยวค่อยใส่บาทปีใหม่อีกทีนึง อืม
แล้วก็คุยกันว่าคุยกันมาตลอดอยู่แล้วว่า อ่าเดี๋ยวตอนตอนเช้าจะได้ใส่บาตร
พอไปถึงก็คุยคุยกับแม่ว่าพรุ่งนี้พระจะมากี่โมง
เขาบอกพระมาเช้าพระมาถึงตีห้าครึ่ง
ขับรถไปตลาดเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาที
ก็ไกลนะ ถือว่าไกลนะ อ่าฮะ
ใช่ครับ แล้วผมก็เลย บอกบอกแม่ไว้แล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปตลาด

พอเช้ามามาตื่นมาตีสี่กว่า
อืม ก็เลยรีบลนเพราะว่าเดี๋ยวพระมาตีห้าครึ่ง ผมก็เลย
ถามเขาเลยตรงตรงเลยมีทางไหนไปเร็วกว่าไอ้ครึ่งชั่วโมง
กลัวกันไหมบอก ผมก็โอ้ยได้ ถ้า
ประหยัดเวลาประหยัดประหยัดก็ได้ประมาณสิบห้านาที ซึ่งเขาบอกมาแค่นี้ อืมอืม
ผมก็ไม่เคยเข้าไปทางนั้น อ่าแต่เมื่อในเมื่อมันประหยัดเวลาก็ก็เลยไปเส้นนั้นเลย อืม
ขับรถออกไปสองคนกับแฟน ผ่าน ทางหลังหมู่บ้านผ่านทุ่งนาไป
ผ่านทุ่งนาผ่าน เขาเรียกว่าสวนสวนมันสวนอ้อยสวนข้าวโพด
ซึ่งสวนมันติดติดกันระยะสวนมันไม่ใหญ่มาก จนไปถึงสามแยก
ผมไม่รู้ว่าควรจะต้องตรงไป หรือเลี้ยวขวาดี อืม โอ้โหยากแล้วอันนี้
ซึ่งผมไม่ได้ถามตรงนั้นมาอืมเราก็ไม่รู้แล้วมันมันมันมีบ้านหลังหนึ่งอืม
อยู่ตรงสามแยกนั้นเลยครับ ผมก็เลยเลี้ยวไป
เลี้ยวไปเพื่อที่จะลองดูว่าตรงนั้นมีคนหรือเปล่า ซึ่งโชคดีมีคนครับ
เพื่อที่จะถามทาง ถูกต้องครับแต่ตอนนั้นคือตีสี่กว่าแล้วตีสี่ครึ่งแล้ว
ก็เลยถาม เห็นเห็นป้าคนหนึ่ง เห็นป้าคนหนึ่งเขากวาดกวาดหน้าบ้านอยู่
แต่เขาไม่เงยหน้านะครับ พร้อมกับเทียนหนึ่งเล่มข้างในบ้านไม่ได้เปิดไฟ
ผมก็เลยถามทักทายอะครับเป็นการทักทายเขาก่อนว่าโอ้ป้าตื่นแต่เช้าจัง
ผมก็เลยถามต่อว่าเออถ้าผมจะไปตลาดเนี่ยผมต้องไปทางไหน
เขาไม่พูดกับผมสักคำนึง แต่เขาชี้เอา ชี้ให้ไปทางเนี้ย
ชี้บอกผมว่าไปเหมือนบอกเหมือนชี้ให้รู้ว่าไปทางเนี้ย
ผมก็เอ๊ะทำไมเขาไม่พูดอะไรกับเราเลยก็เลยขอบคุณครับป้า
แล้วก็ขับรถมาโดยที่ไม่ได้มองไปข้างหลังเพราะทางมันเปลี่ยว แล้วมันมืด
ล้อกำแพงวัดมาเลย พอล้อกำแพงวัดมาปุ๊บเจอทางบังคับเลี้ยว
ผมก็เลี้ยวไปสิ่งแรกที่เจอเลยเมน อืมอืม ผมก็
ผมไม่แน่ใจ เพราะว่ามันมืดด้วยแต่รู้เป็นลางว่า
มีมีพระหรือเนรนี่แหละครับเดินอยู่องค์หนึ่งในเวลาตีสี่กว่า
ผมก็เลยคุยกับแฟนว่า อะ เดี๋ยวนี้พระเขาตื่นเช้าเนาะ ตื่นมาเดินตีสี่กว่า อืม
แฟนผมซึ่งนั่งซ้อนหลังอยู่เขาก็เลยจับที่เอวแล้วก็หยิกผม
ผมก็เอ๊ะอะไรของเขาก็เลยรีบขับออกไปจนพ้นประตูหน้าวัด
ซื้อของเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ กลับมาใส่บาททัน จนไปบ้านงานศพ
จนเสร็จจากฉันเพลก็กลับมาที่บ้านเพื่อที่จะกินข้าวกัน
อันนี้เรื่องของผมมันตัดจบแค่นี้ อืม อืม
ซึ่งผมไม่มีคำตอบอะไรเลยณ ตอนนั้นผมไม่รู้เลย ครับ
ของผมก็เลยต้องตัดจบแค่นี้ ครับ มาถึงที่บ้าน
นี่คือเรื่องที่ที่บ้านเล่าให้ฟัง ซึ่งผมอะบ่นกับแม่ว่า
ทำไมทางรัฐนั้นน่ะมันเปลี่ยวจังณตอนที่กลับมาจากอันนี้แล้วนั่งกินข้าวกันอยู่
แม่ก็บอกว่าบอกแล้วมันเปลี่ยวว่าอย่าไป
ซึ่งตอนนั้นก็มีลุงลุงสองคนกับป้าคนหนึ่งอืม
อยู่ด้วย เขาก็ถามขึ้นมาว่าไปทางไหน
บอกไปทางหลังหมู่บ้านผ่านป่าอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ดีนะไปถามทางเขาได้แถวนั้น ป้าผมก็เลยสวนขึ้นมาว่า
อุ้ยแถวนั้นมีคนอยู่ที่ไหนไม่มีใครเขากล้าอยู่กันหรอก อ้าว
ก็เลยอ้าวอ้าวเหมือนพี่แจ๊คเลยครับ ซึ่ง
ถ้าไม่มีคนอยู่แล้วผมคุยกับใครนะตอนนั้นครับ
ผมก็เลยบอกอ้าว แล้วมันมีบ้านอยู่หลังนึงนะ
อุ้ยบ้านล้าง ล้างมาสามสิบสี่สิบปีแล้วมั้ง เขาก็พูดให้ฟัง อ้าว อ่า
เขาก็เลยลุงก็เลยพูดว่า สงสัย มันไปเจอยายศรีแล้วมั้ง อืม
ก็ถามยายศรีใครอุ้ยเรื่องมันนานแล้วยายศรีเขาตายท้องกลมอยู่ในบ้านนั่นแหละ
เขาก็ตายทั้งกลม ใช่ครับอืม
ผมก็เลยเล่าให้ฟังหน่อยแต่การเล่าเนี่ยผมต้องมาเรียบเรียงจากคนเล่าสี่คน
ครับ มันก็มาจับใจความได้ประมาณนี้ว่า เมื่อก่อนนี้ย้อนไปประมาณสี่สิบปีครับ อืม
ยายศรีเนี่ยเป็นลูกคนเดียวของบ้านนะครับอยู่กันครบครอบครัวพ่อแม่
พอ ยายศรีอายุประมาณ สิบสอง สิบเอ็ดสิบสองนะครับ
เขาบ้านเขายากจน อ่าตัวพ่อครับ มีคนมาชวนมาทำงานที่กรุงเทพ อืม อืม
แต่ก็ยังตัดสินใจไม่ได้แต่เพราะความยากจนมันน่ากลัว อืม
เขาก็เลยต้อง ต้องมาใช่ครับ พอเขามาปุ๊บเนี่ย ต้องมา
ช่วงเดือนแรกเดือนสองเขาก็ส่งเงินกลับมาให้ที่บ้าน
พอหลังจากเดือนแรกหรือเดือนสองไปเนี่ย
เขาก็หายเงียบไปเลย ไม่สามารถติดต่ออะไรได้เลย อืม
ซึ่งสมัยก่อนการที่จะติดต่อกันก็คือปรายศนีย์อย่างเดียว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
พอส่งปรายศนีย์ไปปุ๊บก็เงียบ อืม
ทางนู้นก็เงียบทางนี้ก็ไม่รู้จะส่งไปหาใครแล้ว
เพราะว่าพอส่งไปหลาย หลาย ๆ ทีเข้า มันก็เงียบไม่มีการตอบรับอะไรเลย จนผ่านไปห้า
แม่ของป้าศรีก็เลยตัดใจ
ว่ายังไงเขาก็คงไม่กลับมาแล้ว
เลยมีผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งเป็นพ่อม่ายเข้ามาจีบ
มาจีบแม่ของป้าศรี พอมาจีบแม่ของป้าศรีได้ได้ระยะหนึ่ง
ด้วยความใจแข็งก็ใจอ่อนพอโดนลูกตื้อมาก
ก็เลยยอมย้ายไปอยู่กับผู้ใหญ่บ้าน ครับ
แล้วพอไปอยู่กับผู้ใหญ่บ้านได้ประมาณปีหรือสองปี

พอป้าศรีท้องปุ๊บเนี่ย มันเป็นที่โจทย์กันว่า
ป้าศรีไม่มีผัว ท้องไม่มีพ่ออืม

แต่ผู้ใหญ่บ้านมีมีลูกติดนะครับมีลูกชายติดมาคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นรุ่นราวคราวเดียวกับป้าศรีแต่คนในหมู่บ้านอะ
เขามองว่า ป้าศรีเนี่ย ท้องกับพ่อผู้ใหญ่หรือเปล่า

พอพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยจากทีแรกแม่ป้าศรีก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่พอเรื่องมันเริ่มโดนนินทามากขึ้น ก็เริ่มคิด
คิดจนป้าศรีท้องได้ห้าหกเดือน ก็เลยไล่ออกจากบ้าน

แต่พ่อผู้ใหญ่แกก็ใจดี ก็ไปหาที่อยู่ให้โดยการที่ไปขอหลวง

หลวงพ่อที่วัดนะครับ ว่าเอ่ออยากจะสร้างบ้านให้ป้าศรีหน่อย
เพราะว่าเอ่อแม่เขาไม่ให้อยู่ อืม
แล้วแต่ตัวตัวเขาอะจะจะคอยดูแลป้าศรี

ส่งเสียทางนู้นเอา พอ พอหลวงพ่อโอเคอนุญาตปุ๊บ

ทำเลการสร้างบ้านดีมากครับอยู่ตรงสามแยก

ตรงตรงที่ผมบอกพี่แจ๊คเลยหลังนั้นเลยเป๊ะ

หลังกำแพงวัดเป็นคอนโด

ไม่ใช่คอนโดที่คนอาศัยอยู่อย่างนี้ไม่ใช่

เป็นคอนโดเก็บศพอยู่อยู่ติดกับ
คือเดินประมาณสิบเก้าถึงถึงคอนโดเลย

แล้วแกก็ไม่รู้จะไปไหน

แต่ฝีมือการทำขนมหวานของแกเนี่ยสุดยอดเลย
พอเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ปุ๊บ
หลวงพ่อก็ให้สับปะเลอ มาอยู่ดูแลป้าศรี
เพราะหนึ่งด้วยที่ป้าศรีท้อง

มีมุ้งตัวหนึ่งก็อยู่ได้ของเขา

ตอนเช้าช่วยป้าศรี ทำขนม

หาไปจนจนป้าศรีคลอด
ก็เลยไม่มีใครรู้ว่าลูกคนนั้นเป็นลูกของใคร อืม
คลอดลูกมาคนที่หนึ่ง
อยู่มาจนจนหกขวบห้าหกขวบ
ศรีก็เลยส่งลูกเข้าไปบวช

แต่ระหว่างที่ ลูกชายเข้าไปบวชปุ๊บเนี่ย
ศรีก็มีรักใหม่กับพระที่อยู่ในวัดนั้น

เขาบอกพระมาบวชแค่แค่สามอ่า
เดือนหนึ่งพรรษา แต่แต่

พอพอมาอยู่ด้วยปุ๊บเนี่ยก็ช่วยกันทำมาหากิน
จนป้าศรีตั้งท้อง อืม ลูกคนที่สอง

พอรู้ว่าตัวเองได้จะเป็นพ่อคน

เก็บงงเก็บเงินทำบ้านขึ้นมา

แต่ความน่ากลัวก็ไม่ได้ลดลงเลย
คลอดลูกคนที่สองนะครับ

เกือบขวบหนึ่งนะครับ
ทั้งที่ชีวิตลงตัวหมดทุกอย่าง

ว่าสามีตัวเองผูกคอตาย

แล้ว พอจัดงานศพ อืม

ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วแล้วทำไมเนรถึงจมน้ำ
เพราะว่าวัดอยู่ใกล้ใกล้คลอง

พอมาถึงตรงเนี้ย
จากคนที่ทุกอย่างมันกำลังแบบแฮปปี้ ครับ
มันก็ทำให้คนคนหนึ่งเสียเสียศูนย์เสียศูนย์
การใช้ชีวิตไปเลยดีกว่าครับ อืม
ตัดสินใจผูกคอตายอยู่ในบ้านหลังนั้น

โดยที่ไม่รู้ตัวเองท้องลูกอีกคนหนึ่ง

หาคือระหว่างที่ผูกคอตายมาเจอศพ

พอถึงวันทำศพป้าศรี
ตอนนั้นไม่มีใครรู้นะครับว่าป้าศรีท้อง
เพราะว่าตอนแกตายแกเหมือนตายตามไม่หลับ
อ่า แล้วทีนี้ก็เป็นที่โจทยันเลยว่า
ทำไมศพป้าศรีถึงเผาไม่ไหม้ อืม หลวงพ่อเองก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ให้เอาศพมาเก็บไว้ก่อน อืม เดี๋ยวรอหมอมาหาหมอมาดูว่า
บ้านหลังที่แกอยู่คือบ้านตรงสามแพร่ง ครับ ที่เก็บศพของแกคือหลังบ้าน ตรงคอนโด อืม อืม
คือก็จะมีพวกขี้เมาที่ผ่าน แรกแรกแกแกก็ออกมาถาม ว่า ไปไหนกัน
พอออกมาถามบ่อยปุ๊บเนี่ยขี้เมาเริ่มรู้ ก็ไม่มีใครกล้าผ่าน
โดยโดยการมาปรากฏตัวแถวบ้านก่อน นะครับ
หลังจากนั้นพอหมอมาชันสูตรหมอบอกว่า
ศพเนี้ยตั้งคันอยู่นะก็เลยให้สับปะเหลอมาผ่าเอาเด็กออก
แต่เผาก็ยังไม่ได้อีกอืมเขาเขาบอกว่าต้องรอรออะไรสักอย่าง
ซึ่งตัวนี้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจ อ่า ทีนี้ความเฮียนของป้าศรี
พอหลังจากผ่าเอาเด็กออกปุ๊บ คนแรกที่ป้าศรีเขาไปหาเลย

ไปหาลูกชายผู้ใหญ่บ้าน เขาบอกว่า
ลูกชายผู้ใหญ่บ้านไปข่มขืนเขาจนท้อง
จนโดนตาหน้าว่าไปแย่งผัวแม่ ในในบ้าน
จนโดนไล่ออกจากบ้านนะครับ
แล้วลูกชายผู้ใหญ่บ้านก็มาสารภาพกับหลวงพ่อว่า
ผัวป้าศรีเขาเป็นคนฆ่ารัดคอ แล้วก็ศพไปผูกกับต้นไม้
เพราะว่าผัวป้าศรีเนี่ยไปยุ่งกับเมียเขา
คือผัวคนที่ศึกจากการเป็นพระแล้วมาอยู่กับพระศรี
คนนี้ที่บอกว่าผูกคอตายเนี่ยโดนคนที่ข่มขืนป้าศรีมาหึง

แล้วเขาก็เลยไปฆ่าปิดปาก อ่า
แต่ป้าศรีก็ไม่ยอม
พอเหมือนกับไปสารภาพกับหลวงพ่อปุ๊บเนี่ย
หลังจากนั้นอีกสองวัน ลูกชายผู้ใหญ่บ้านไปผูกคอตายครับ
ที่เดียวกับผัวป้าศรีเลย อืม
เชือกเส้นเดียวกันด้วยครับซึ่งเชือกตอนนั้นผมก็
อันนี้ผมก็ถามเขาเหมือนกันว่าเรารู้ได้ไงว่าเชือกเดียวกัน
เขาเขาบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่หลวงพ่อเป็นคนบอกอืม
ว่าใช้เชือกเส้นเดียวกันกับผัวป้าศรีเลยผูกคอตาย
คนที่โดนไปหาคนที่สองอืมคือผู้ใหญ่บ้านถามว่าอ้าว
ก็เขาดูแลกันมาดีตลอด แล้วทำไมถึงไปหาผู้ใหญ่บ้าน
ก็ผู้ใหญ่บ้านช่วยลูกเขา ปิดบังทุกอย่างเพื่อไม่ให้โดนตำรวจจับ
ผู้ใหญ่บ้านรู้รู้ครับแต่ปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ตลอด
โดยที่ไม่ได้พูดให้ใครฟัง ครับ จนผู้ใหญ่บ้านต้องไปสารภาพ
กับหลวงพ่อเหมือนกัน หลวงพ่อก็เลยเหมือน ให้ผู้ใหญ่บ้านบวช
อืม บวชใช้กรรมของตัวเอง ที่ ที่เหมือนปิดบังไว้ ครับ อืมอืม
นะครับ ความเฮียนของป้าศรียังไม่หมดแค่นั้น พอหลังจากนั้นปุ๊บ
ทุกคนที่ผ่านบ้านหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนหาปลา คนทำนา
ก็จะโดนถามหมดว่าเห็นลูกเขาไหม พอไปถามพอไปถามอย่างนี้ปุ๊บ อืม
พอคนที่เคยเห็นหน้าค่าตากัน พอรู้ว่าเป็นป้าศรีปุ๊บ
ก็เลยหลังจากนั้นไม่มีใครกล้าผ่านถนนเส้นนี้อีกเลย ครับ มาถึง
คนที่สาม อืม ที่ป้าศรีมาหาคือหลวงพ่อ อืม หลวงพ่อเนี่ยเหมือนเหมือนมาขอขอ
ขอโทษหลวงพ่อแต่แต่หลวงพ่อก็ทำอะไรไม่ได้
กรรมมันเป็นของแต่ละบุคคล อืม นะฮะ คนที่เสียใจ
ณตอนที่ป้าศรีตายมากที่สุด คือลุงสับเหลอ ที่มาอยู่หน้าบ้านที่คอยดูแลป้าศรี
ดูทุกอย่างคนนั้นมารู้ทีหลังว่าคนนั้นน่ะคือพ่อของป้าศรี
พ่อแท้แท้เลยอืมคือเขาโดนหลอกไปทำงานที่กรุงเทพอืม
แล้วผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนสั่งให้ลูกน้องอะไปดักทำร้าย อืม
ดักตีดักฟันจนหน้าแกเป็นแผล แบบเสียโฉมอะครับ อ่า
จนลูกแกจำไม่ได้ แล้ว พอถึงวันหนึ่งเขาก็กลับมาคุยกับหลวง ครับ

โดยที่ไปขอกับหลวงพ่อว่าขออยู่ที่วัด
ครับ อยู่แบบไหนก็ได้ หลวงพ่อก็เลยถ่ายทอดวิชาสัปเหร่อให้เขา อืม
แต่ป้าศรีไม่รู้เลย ทั้งทั้งที่อยู่กับพ่อตัวเอง ครับอืม
เขาก็ไม่เคยบอกหลวงพ่อบอกไว้ว่า อ่า ทำไงก็ได้ไม่ให้เขารู้
อืมเพราะหลวงพ่อไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเขาอีกอืม
เขาเห็นเขาก็ต้องปิดบังตัวเองใช่ครับอืมซ่อนตัวเองอยู่ในนั้น
ครับ อ่าพอมาถึง ลูกชาย ลูกชายตอนนี้ก็อยู่กับหลวงพ่อครับ
ตอนนี้บวชเป็นรองเจ้าวาดอยู่ที่นั่น อืมนะครับ ทีนี้ผมก็เลยย้อนกลับมา
มองตัวเองว่า คนที่ผมเจอน่ะ ผมคิดว่าใช่ป้าศรีแน่นอน อืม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
ผมก็ถามว่าทำไมป่านนี้แกยังไม่ไปเกิด เขาบอกว่าที่เคยคุยกับหลวงพ่อก่อนที่เขาจะมรณภาพอืม
อืมเขาบอกว่าป้าศรีจะต้องใช้กรรมนานอืมเพราะว่าเขาฆ่าตัวเองตาย
แล้วเขาฆ่าลูกเขาด้วย เขาไม่ได้ฆ่าคนคนเดียวตาย เขาอาจจะ อืม อืม
แต่เขาเสียใจไงเขาเสียใจที่สามีเขาตายอะไม่รู้ทำยังไงถูกไหม
ใช่เป็นคนเสียศูนย์นะครับอืมอ่าผมก็เลยถามว่าแล้วทุกวันนี้ที่เจอเนี่ย
อืมเขายังหลอกเหมือนเมื่อก่อนไหมเขาเขาบอกว่าทุกวันนี้ส่วนมากคนที่เจอคือคนที่ไม่ไม่รู้
ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเขาไม่ไม่ผ่านกันตอนคืนส่วนมากเขาจะผ่านกันตอนกลางวันอืม
แล้วสิ่งที่ป้าศรีทำก็เหมือนเหมือนกับการมาขอบุญ เพราะเขารู้ว่า ทุกคนที่ผ่านทางเนี้ยจะต้องไปทำบุญ ครับ
อืม ผมก็เลยสงสัยว่าอ้าวแล้วพระที่ผมเจอตรงตรงเมนที่ที่ที่ขับรถผ่านล่ะ อืม
แฟนผมก็เลยสะกิดบอกว่า เขาไม่เห็น อ๋อที่เราพูดที่แฟนเรากอดแล้วหยิกตัวเราอะนะ
ใช่ครับอ่าเขาไม่เห็นอ่าแต่ผมมาเห็นอืม
ก็เลยเอาไม่เห็นจริงจริงเหรอเขาก็บอกเขาไม่เห็น ครับ
เขาพยายามมองมองไปแล้วแต่เขาด้วยความที่กลัวกลัวกลัวในเมนด้วย อืมอืม
เขาก็เลยไม่กล้ามองนานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยคิดไปเองอืม
ในความคิดผมว่า นี่คือลูกป้าศรีหรือเปล่า อืม ลูกคนที่ตกน้ำ ใช่ครับ
ลูกคนโต อืม นั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดเดี๋ยวเรามาไล่ลำดับใหม่
เหตุการณ์มันเริ่มต้นขึ้นในตอนที่ตัวของของเราไปบ้านที่ลุงเสีย
ใช่ครับ นะครับแล้วก็จะไป ซื้อใส่บาท จะไปทำบุญ ใช่ครับ
ก็เลยจะหาทางไปไปตลาดรู้ว่าไอ้ระยะทางจากบ้านไปตลาดเนี่ย
มันไกลมาก ใช่ สามสิบนาทีสี่สิบห้านาที ไกลนะ ไกลไกลไกลอยู่ครับ
แล้วก็เลยถามที่บ้านว่ามีทางรัฐทางอื่นไหมเพราะว่าเราตื่นสายแล้ว
ปรากฏว่ามีไปตรงเนี้ย ตรงเนี้ยหลังหมู่บ้านเนี่ยแต่มันต้องผ่านวัดนะ
ประหยัดเวลาได้สิบห้านาทีแล้วก็ไป ใช่ครับก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็แค่แค่ผ่านวัด ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บเจอสามแยกใช่ใช่ครับ
แล้วก็อ้าวไม่ได้ถามว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา
ไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ในบ้านเนี้ยมีเหมือนมี
คุณป้าคนหนึ่งกำลังกวาด แล้วก็ไปถามทางเขาว่าตรงนี้ไปตรงไหน ใช่ครับ
ป้าคนนี้ก็ชี้ เออแล้วก็ไปก็ไม่มีอะไร ใช้ชี้เอา
เหตุการณ์มันจบแค่ตรงนั้น ใช่ครับของผมแต่จบแค่ตรงนั้นเลย
หลังจากที่กลับมาบ้านปุ๊บก็บอกโหเนี่ยทางไปตรงนั้นมันปลงมันเปลี่ยวจริงนะ
แต่ดีนะไปถามทางเขาไม่ยอมบอกตรงนั้นเป็นเป็นแยก
แทนที่จะบอกหน่อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่โชคดีมีป้าคนหนึ่งมาบอกทาง ใช่
ที่บ้านก็เลยป้าไหนก็อาจที่บ้านตรงนั้นไงมีป้าคนนั้นอยู่
ว่าที่บ้านก็บอกว่าบ้านหลังนี้มันไม่มีคนอยู่ใช่
เป็นบ้านร้างถูกต้องที่เจอเนี่ยน่าจะเป็นยายศรี
แล้วก็ถามยายศรีไหนเขาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ใช่ครับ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

หรือไม่รู้ว่าตัวเองท้องอันนี้ก็ไม่รู้ ถูกไหมใช่ใช่
ใช่ครับ นะครับพอเช็คไปเช็คมาปรากฏว่าสิ่งที่ป้าศรีคนนี้เจอมา
มาหนักเหมือนกันนะโดนข่มขืนโดนปิดบังโดนอะไรมาโดยตลอด
ว่าใครเป็นคนทำแต่พูดไม่ได้เพราะคนที่ทำก็เป็นคนที่มีอิทธิพลอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกไหมฮะ แล้วก็มาเสียลูกไปอีกมาเสียผัวไปอีก
ตัวเองก็เลยต้องมาผูกคอตายจุดจบเป็นแบบนี้หลังจากนั้นก็มีคนพบเห็นวิญญาณของป้าศรีเนี่ย
เวียนอยู่ที่นั่นหลายครั้งไปหาคนนู้นไปหาคนนี้จนเรื่องทุกอย่างมันแดงขึ้นมาว่า
คนที่ทำให้ป้าศรีท้องโดยที่ชาวบ้านเขาบอกว่าท้องไม่มีผัวเนี่ย
คือลูกของผู้ใหญ่บ้านถูกต้องที่เป็นคนไปข่มขืนเขา
ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนปิดบังทั้งหมดเป็นคนที่ช่วยลูกตัวเองทั้งหมด
เวรกรรมมันก็เลยตาม ตามไปหาทุกคน ถูกไหมฮะแม้กระทั่งตัวของพระศรีเองที่
ทุกวันนี้ยังมีคนเห็นอยู่เพราะป้าศรีฆ่าตัวตาย
บ่วงกรรมจองเวร บ่วงกรรมเวรกรรมมันเกิดขึ้นจากการกระทำของคน
ใช่อันนี้ผมเห็นด้วยครับ คือป้าศรีโดนกระทำมาแล้วคนที่เริ่มกระทำมันก็เป็น
มันก็เป็นคนที่ ที่ มีจิตใจที่มันโหดเยี่ยมโหดร้ายอะนะ
เออไปข่มขืนเขายังไม่พอมารู้ว่าเขามีผัวใหม่ไปฆ่าผัวเขาอีก โอ้โหอะไรก็ไม่รู้
อ่าคือเรื่องเนี้ยมันอาจจะเริ่มต้นมามันอาจจะเป็นเรื่องเล่า
แต่แน่นอนว่าพอการเวลามันผ่านมาคุณนิวคุณผู้ชมผู้ฟัง
มันก็จะมีการเพิ่มเติม แปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
มันอาจจะ เพิ่มมันอาจจะเริ่มต้นมาแค่นิดนึงแต่มันถูกเล่าต่อกันมามันอาจจะเพิ่มไปทางไหนก็ไม่รู้
แต่ชีวิตคนเราบางทีมันก็ยิ่งกว่าละคร การเจอเหตุการณ์อะไรพวกนี้
เพราะฉะนั้นฟังเรื่องพวกนี้ให้มันเป็นเรื่องเล่าให้มันเป็นอุทาหรณ์
มันเป็นคติเตือนใจย้ำกับตัวเองเสมอว่าเวรกรรมทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการกระทำ
อันนี้เห็นด้วยครับ แต่สิ่งสิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่าผมมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นเยอะเลย นะฮะ
คือแม่ผมเพิ่งจะบอกเมื่อเร็วนี้เองว่าป้าศรีกับแม่ผมอะ
คือเพื่อนกันอืมผมก็เพิ่งรู้ว่าอ้าวแล้วทำไมตอนนั้นไม่บอก
เขาก็บอกว่าเขาเพิ่งนึกได้ อืม เพิ่งนึกได้ว่า ว่าเนี่ยป้าศรีเนี่ย อ่า
กับแม่ผมเนี่ยเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันสมัยเด็กเด็กเลย หก อ่า อืม
ผมก็บอกอ้าวแม่จำเพื่อนตัวเองไม่ได้เหรอเขาบอกว่าเขามาอยู่กรุงเทพนานแล้ว
เขาก็ลืมบ้างอะไรบ้าง อ๋อโอเคว่าเหตุการณ์มันผ่านมานานแล้วอะเนาะใช่ครับ
นะครับอะเรื่องพวกนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เราทำบาปขนาดนั้นเนี่ย
เราจะต้องชดใช้หรือว่าเราต้องวนเวียนอยู่ในสิ่งที่เขาจะต้องกระทำอยู่งั้น
อีกนานขนาดไหน เรานึกภาพนะป้าศรีฆ่าตัวตายยังไง อันนี้ จริง
เวลาไหนทุกวันจะต้องทำซ้ำเดิมเวลาเดิมอยู่แบบนั้นตลอดเวลา
กว่าตัวเองจะหมดอายุไขจริง มันก็อาจจะนานอีกนานก็ได้ ใช่
อันนี้ไม่สามารถตอบได้ เออนะฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดคุณนิวครับ
บ่วงกรรมจองเวร ขอบคุณมากมากที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับยินดีครับผม
สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ แบบนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์หลอนเหนือธรรมชาติ
สิ่งลี้ลับเวรกรรมคุณสัยมนต์ดับได้หมดเลยนะครับส่งเรื่องราวของคุณมาที่
และเหมือนเดิมครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มเราก็จะกลับมา
ฟังนักเล่าเรื่องหลอนจากโซเชียลมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอนให้พวกเราได้ฟังกันที่ YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้น
อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด ซับสไครต์ ให้กับ ยูทูบ ไทยรัฐของเราไว้ด้วยนะครับ
และสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครคอยติดตามกันให้ดี
วันนี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปแล้วครับส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีนะครับขอบพระคุณคุณนิวครับ